ประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวชนกจันทาทอง
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
วันนี้ที่ฉันได้ร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลแบบลายบุคคล
ในข้อกล่าวหาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒนาคมานุสร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ว่ามีพฤติการจงใจปฏิบัติหน้าที่
หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐมนูลหรือกฎหมาย
มีความประพฤติเสื่อมเสียทางศิลธรรมอันดี
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงค่ะ
ดิฉันขออนุญาตท่านประธานเปิดสไลด์นะคะเพื่อเป็นการประกอบการ อภิปรายค่ะ
สไลด์ถัดไปเลยนะคะ จากข้อกล่าวหาข้างต้น
ถ้อยแถลงของ ผู้นำฝ่ายค้าน
กล่าวหาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิว่าทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงที่สุดนั้น
ได้ทำร้ายจิตใจของภรรยาตัวเองอย่างแสนสาหัสค่ะ
ภรรยานั้นต้องออกมาโพสต์นะคะข้อความตามโซเชียล
และก็เป็นสื่อในภาพนะคะระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ดิฉันขออนุญาตอ่านข้อความตามที่ภรรยาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒินั้น
ได้โพสต์ข้อความไว้นะคะ ได้ทราบเรื่องของครอบครัวคนที่รัก
ว่าสามีพูดกับภรรยาว่าฉันเลือกวิธีชีวิตแบบนี้
สามคนผัวเมียเธอรับไม่ได้ก็ออกไป
และผู้หญิงอีกคนก็มีลูกมีลูกมีสามีแล้ว ฟังแล้วหดหูใจ
เลยได้แต่ ให้กำลัง ใจพร้อมติดแฮชแท็กว่า ท่านประธานคะ
ค่านิยมสถาบันครอบครัวที่เปลี่ยนไปค่ะ
คุณชนกครับมีท่านสสประท้วงครับ
ค่ะดิฉันนางสาวพัชรินซำสิริพงศ์ค่ะ
ดิฉันขอประท้วงผู้ที่อภิปรายอยู่นะคะ
ข้อ หกสิบเก้า นะคะ
ดิฉันคิดว่าเข้าใจนะคะถึงการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านนะคะ
แต่ก็คิดว่าในเรื่องของ เรื่องส่วนตัว

ซึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับทาง ท่านรัฐมนตรีโดยตรงในการบริหารงาน
หรือว่าอยากจะให้ทางทางทางท่านผู้ที่อภิปรายอยู่ได้
อภิปรายในประเด็นที่เกี่ยวกับการบริหารงานของท่านรัฐมนตรี
แล้วก็ทางด้านของ บอกว่าทุจริตอย่างไรดีกว่าค่ะ
เพราะว่าในเรื่องนี้ค่ะก็มองว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องที่มีมูลหรือไม่มีมูลก็ตาม
คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง เรื่องละเอียดอ่อนที่จะกระทบถึงหลายๆบุคคลที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยอะค่ะ

ครับคุณ ชนกครับ
ความจริงเรื่อง เรื่องนี้เป็นเรื่อง ประธานก็วินิจฉัยลำบากนะครับ

แต่ดิฉันที่ฉันได้ขอ อนุญาตทาง สภาแล้ว นะคะว่าจะใช้ภาพประกอบ ซึ่งก็อาจจะทาง
แล้วก็ข้อกล่าวหาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิเนี่ย
ท่านก็ทราบล่วงหน้ามาตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนแล้ว
ว่าท่านจะต้องถูกกล่าวหาในเรื่องของจริยธรรมอย่างร้ายแรงค่ะ

ในฐานะที่ฉันเป็นเพื่อนกับภรรยาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิ
ซึ่งทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ก็ทราบอยู่แล้วว่า
ภรรยาท่านรัฐมนตรีชัย วุฒินั้น เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานคะ
อันทรงเกียรติและก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
ท่านประธาน คะดิฉันขอประท้วงท่าน ประธาน ค่ะ ดิฉัน มั่นใจค่ะว่าเพื่อน สมาชิกอยากจะได้ข้อมูลจากดิฉัน
เพื่อใช้ในการตัดสินใจว่าจะไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิ
ธนาคมานุสรหรือไม่ทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ค่ะท่านประธาน
ท่านประธานค่ะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ

ท่านประธานค่ะมันจะเป็นการขัดจังหวะ เชิญ
มีท่านสมาชิกขอประท้วงก็ต้องให้สิทธิ์ประท้วงครับ

ถ้าท่านจะพูดในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีนะคะชัยวุฒิ
ดิฉันก็พยายามจะคืนรับฟัง
แต่ในเรื่องจริยธรรมเนี่ยถ้าท่านผิดเรื่องใดดิฉันโอเค
แต่ถ้าเกิดว่าท่านพูดพาดพิงถึงครอบครัวนะคะถึงบุคคลที่๓
และยังมีเด็กๆนะคะที่เป็นบุตรของทั้งสองฝ่าย

ท่านเองต้องต้องตรวจในเรื่องของจริยธรรมนะคะของคนที่อภิปรายด้วย

เด็กที่เขายังไร้เดียงสาที่เขาจะต้องมา
ถ้าเขาโตขึ้นเขาจะมาเปิดดูในส่วนของสภาแห่งนี้ที่ถ่ายทอด
ท่านต้องตรวจดูว่ามันเหมาะสมหรือไม่
เพาะอย่างยิ่งท่านผู้อภิปรายคือผู้หญิง ท่านก็ต้องคิดถึงจิตใจถ้าท่านบอกว่า ภรรยาคือเพื่อน
ท่านต้องคิดว่าเพื่อนของท่านจะโดนกระทบอย่างไรกับสังคม
และเมื่อเด็กโตขึ้นมามาดูในสภาแห่งนี้
ที่ท่านกำลังกล่าวถึงทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเด็ก

ก็ ประธานวินิจฉัยนะครับ ความจริงแล้วเรื่อง
ถึงแม้จะเป็นความประพฤติส่วนตัว แต่มันก็เกี่ยวข้องกับการ
ดำรงตำแหน่งของรัฐมนตรี แต่ว่าผมอยากให้คุณชนก
พูดเรื่องนี้อยากจะให้พูดด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับหลายหลายด้านหลายหลายฝ่ายอย่างที่ท่านสมาชิกที่ได้ประท้วงได้ให้ผลมานะครับ
ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของของของหลายหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ฉะนั้นผมอนุญาตให้พูดแต่ต้องขอให้พูดด้วยความระมัดระวังนะครับ ได้ค่ะท่านประธาน
ดิฉันเองก็อยู่ในฐานะของแม่ของลูกเป็นหัวอกของแม่คนหนึ่งเช่นกันค่ะ
ดิฉันขอเข้าเนื้อหาเลยนะคะ ตามข้อกล่าวหาที่ดิฉันได้กล่าวอ้างมาทั้งหมดนี้
ประมวลจริยธรรมของข้าราช เป็นข้อบรรยัติในรัฐธรรมนูญค่ะ
รัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบหก วรรค สาม
ได้กำหนดให้รัฐพึงจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรม
เพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรม
สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้น
ซึ่งต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมดังกล่าวค่ะ
จึงส่งผลให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี
ออกประกาศประมวลจริยธรรมของข้าราชการทางการเมือง
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทั้งหมดมี สิบเอ็ด ข้อด้วยกัน
แต่ข้อที่ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิถูกกล่าวหานั้นอยู่ในข้อสิบค่ะ

ข้าราชการการเมืองต้องดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี
และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ

ทั้งหมดมีเก้าวักดิฉันขออ่านอย่างละเอียด

แล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกในสภาพผู้แทนรัศดรแห่งนี้

จะไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิได้หรือไม่ค่ะ

รักษาจัญญาของการเป็นข้าราชการการเมืองที่ดี
น้อมนำพระบรมราโชวาท
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
และหลักคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต

ในการเป็นพลเมืองดีด้วยความเคารพ
และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ

ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบจริยธรรม
คุณธรรมและศิลธรรม
ทั้งโดยส่วนตัวและโดยหน้าที่ความรับผิดชอบ

ในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม
รวมทั้งรักษาเอกลักษณ์ของของความเป็นชาติไทยค่ะ

เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น
ไม่แสดงกิริยาหรือใช้วาจาอันไม่สุภาพ
อาฆาตมาตร้ายหรือใส่ร้ายเสียดสีบุคคลอื่นค่ะ
ที่หกค่ะต้องวางตนให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาของประชาชน
และระมัดระวังมิให้การประกอบวิชาชีพ
หรือการงานอื่นใดของคู่สมรสญาติสนิท
หรือบุคคลในครอบครัวของตน
มีลักษณะเป็นการกระทบกระเทือน
ต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนค่ะ

ไม่รับของขวัญของกำนันทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด

และจะต้องดูแลให้คู่สมรสญาติสนิท

แต่เป็นการรับจากการให้

และการรับที่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมาย

รัฐมนตรีชัยวุฒิต้องฟังค่ะ ท่านท่านท่านชนกครับมีท่านสมาชิก ประท้วงครับ เชิญเชิญครับประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับ ท่านประธานคะดิฉันกรณิตงามสุโขรัตนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐค่ะ ดิฉันขอประท้วงท่านประธานข้อหก
ที่ผู้กำลังอภิปรายเนี่ยนำเอกสารเนี่ยมาอ่านในที่ประชุมซึ่งพวกเรา
มีหนังสือในส่วนของจริยธรรมข้อบังคับในส่วนของจริยธรรมอยู่แล้วนะคะแต่ดิฉันอยาก
กำลังฟังอยู่ว่า มีข้อไหนที่พาดพิงเกี่ยวกับรัฐมนตรีชัยวุฒิบ้าง
ท่านพูดมาเลยค่ะท่านมีเวลาอภิปรายแค่สิบนาทีนะคะ
ที่ฉันรอฟังอยู่และห้ามพาดพิงในส่วนของบุคคลอื่น
อันนี้ดิฉันขอเน้นย้ำว่าท่านประธานต้อง ต้องเข้มงวดในเรื่องนี้นะคะ
และโดยเฉพาะมีเด็กร่วมอยู่ด้วยขอบคุณค่ะ
ผม ติดตามรับฟังคุณชนกอภิปรายอยู่ครับ
เรื่องที่คุณชนกอภิปรายเนี่ยเป็นเรื่องที่มีอยู่ในยติ
อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ในยติเขียนไว้ว่า
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
มีความประพฤติเสื่อมเสียทางศิลธรรมอันดี
ฉะนั้นการที่คุณชนกได้นำเรื่องนี้อภิปราย

แต่คุณชนกจะต้องระมัดระวังอย่าให้กระทบถึงบุคคลที่สาม
และบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ขอให้ได้ พยายามเลี่ยงนะครับพยายามเลี่ยง
ผมเข้าใจ และอยากให้เข้าใจถึงความรู้สึกของบุคคลอื่นด้วยนะครับ

ข้อ วรรคที่แปดนะคะท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ที่ต้องฟังในเรื่องในวักที่แปดนี้นะคะ
และดิฉันก็ดีใจค่ะที่ในตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้ร่วมฟังที่ที่ฉันอภิปราย
เพราะเป็นผู้ออกประกาศฉบับนี้ด้วยตัวท่านเองค่ะ
ที่แปดนะคะไม่กระทำการอันมีลักษณะเป็นการล่วงละเมิด

จนเป็นเหตุทำให้ผู้ถูกกระทำได้รับความเดือดร้อน
เสียหายหรือกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่
โดยผู้ถูกกระทำอยู่ในภาวะจำยอม
ต้องยอมรับในการกระทำนั้น
และไม่นำความสัมพันธ์ทางเพศ
ตนมีต่อบุคคลใดมาเป็นเหตุหรือมีอิทธิพล
ครอบงำให้ใช้ดุลพินิษฐ์ในการปฏิบัติหน้าที่
อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลอื่นค่ะ

ไม่คบหาหรือให้การสนับสนุนผู้ประพฤติผิดกฎหมาย
ผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีความประพฤติ
หรือมีชื่อในทางเสื่อมเสีย
อาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือ
ความศรัทธาของประชาชนค่ะ
จากประมวลจริยธรรมข้างต้นที่พลเอกประยุทธ์

มีมาตรฐานในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมสูงมากค่ะ
สังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสหรือบุคคลข้างกาย
ก็ต้องใช้มาตรฐานในด้านของจริยธรรมประมวลกฎหมายฉบับนี้เช่นเดียวกันค่ะ
แสดงว่าพลเอกประยุทธ์นั้นได้ตระหนักแล้วว่าหากใครมาเป็นข้าราชการการเมือง
ต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างสูงค่ะ จากเอ่อจากข้อกล่าวหาเอ่อ
ที่ผู้นำฝ่ายค้านได้มีถ้อยแถลงรัฐมนตรีชัยวุฒิในเรื่องของการผิด
จริยธรรมอย่างร้ายแรงข้างต้นนั้น พี่น้องประชาชนที่พบเห็น เพื่อน
สมาชิกสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้หรือแม้แต่สื่อมวลชนต่างมีคำถาม
แล้วก็ข้อสงสัยในพฤติกรรมของรัฐมนตรีชัยวุฒิค่ะ เพราะว่า
เป็นอันที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าท่านรัฐมนตรีชัยวุฒินั้นคลองรัก
ครองคู่กับภรรยาของท่านมาอย่างเนิ่นนานจนมีบุตรด้วยกัน
และไม่พอค่ะ ภรรยาของท่านนั้นยังเป็นสมาชิก
ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ด้วย ต่อมาค่ะเมื่อท่านมาดำรงตำแหน่ง
เป็นรัฐมนตรีว่าการ พฤติกรรมของท่านกลับเปลี่ยนไป
เอาเอาเฉพาะ พฤติกรรมของท่านรัฐมนตรี อย่าได้ไปพูดถึงภรรยาของท่านเลย
นะครับ ได้ค่ะดิฉัน รับทราบค่ะ ดิฉันขอสไลด์ด้วยนะคะ นะครับ
ภาพประกอบค่ะ ต่อมาเมื่อท่านได้เป็นรัฐมนตรี
ท่านกลับประพฤติตัวนะคะเปลี่ยนไปกลับเชิดหน้าชูตาหญิงอื่น
เยี่ยงและเหนือกว่าภรรยาตัวเองทำร้ายจิตใจนะคะ
ประท้วงครับ เชิญท่านประท้วงครับ ประธานคะดิฉันนันทนาสงประชานะคะ
ดิฉันขอประท้วงข้อที่หกสิบเก้านะคะเนื่องจากเราเป็นผู้หญิงด้วยกันนะคะ
การพูดถึงครอบครัวคนอื่นโดยไม่ใช่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องงานที่เราปฏิบัติหน้าที่
เราไม่ควรที่จะมาพูดในสภาแห่งนี้นะคะโดยดิฉันเชื่อว่าความเป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ย
มันต้องมีความเห็นอกเห็นใจมันเป็นอะไรที่บันทึกเป็นประวัติศาสตร์นะ
เรื่องนี้นะดิฉันคิดว่าไม่สมควรอย่างยิ่งท่านประธานต้องให้หยุดการอภิปราย
มันเสียหายจริงๆมันเป็นเรื่องครอบครัวนะท่านประธาน
แล้วจะเอารูปขึ้นแบบนี้มันถูกต้องไหม ท่านประธานตรวจรูปอันนี้หรือยัง ท่านประธานครับ
เดี๋ยวผมวินิจฉัยครับ วินิจฉัยนี่ต้องวินิจฉัยด้วยความเป็นธรรม
เกี่ยวกับสถาบันครอบครัวด้วยนะ ท่านประธานครับ ผมพยายามหาทางออกให้ครับ
เดี๋ยวครับ ผม ผมผมผมวินิจฉัยนะครับไม่ถูกต้องนะประธาน
จะพูดถึงพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนั้น ท่านสมาชิกสามารถพูดได้ครับ
เพราะมันมีเรื่องอยู่ในยติ แต่ผมก็ได้เตือนคุณชนกไปแล้วนะครับ
ขอร้องมาแล้วนะครับว่าอย่าไปพูดพาดพิงถึง ถึงครอบครัวท่านถึงภรรยาท่าน
ถึงบุคคลที่สาม หรือบุคคลอื่น
แม้แต่รูปภาพที่จะเอาขึ้นโชว์แสดงถึงแม้ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไม่ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบจากประธานก็จริง
แต่ถ้าเป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นที่จะทำให้เกิดความเสียหาย
ประธานก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งห้ามเอามาแสดง
ฉะนั้นฝากเตือนคุณชนกครับว่าขอขอให้พูดบอกว่าท่านพฤติ
ท่านรัฐมนตรีมีพฤติกรรมยังไงยังไงก็พอไม่ต้องบรรยายลงไปในรายละเอียดนะครับ
ว่า ภรรยาท่านอย่างนั้นอย่างนี้คนโน้นคนนี้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ก็ก็ขอแหละนะครับ
อย่าได้กระทบถึงบุคคลข้างเคียงเลย
เพราะว่าคิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะครับ
และแค่คิดถึงความหมิ่นเหม่ที่จะทำให้เกิดความเสียหายต่อต่อบุคคลในครอบครัวของท่านด้วย
ผมผมว่าน่าจะผมวินิจฉัยน่าจะตรงแล้วนะครับท่านจุลพันธ์
เชิญท่าน ชนกอภิปรายต่อดีไหมครับ
ครับ เชิญเชิญท่านจุลพันธ์ครับ ครู่เดียวครับท่านประธาน ผมพยายามหาทางออกให้นะครับในฐานะวิปฝ่ายค้านผมจุลพันธ์เพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่
ผมรู้จักทุกฝ่ายนะครับแต่เรื่องนี้อย่างที่ท่านประธานได้เรียนมัน
เป็นเรื่องซึ่งมีการบรรจุอยู่ในยัตติ

และที่สำคัญเนี่ยมันเกิดความเสียหาย

นั่นก็คือ เราก็รู้กันอยู่ว่า
บุคคลคนนี้เนี่ยมีกระบวนการ

กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างภายในกระทรวง

จะกลายเป็นว่าคุณชนกเนี่ยกลายเป็นผู้ผิด

ปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากพวกผม

มีเ รื่อง ชู้สาวจริงๆ ท่านประธานคะ ท่าน

ตัว บุคคลผู้นี้ท่านประธานคะ

นะครับ เราก็เดินหน้าต่อครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานคะ ครับ เชิญเชิญท่านผู้ประท้วงเชิญครับ ผมอรรถกรครับท่านประธานครับ เอางั้นเชิญท่านอรรถกรก่อนเชิญครับ

ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ผมก็เห็นด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
ถ้า ท่านผู้ที่กำลังอภิปรายขออนุญาตเอ่ยนามท่านชนกจันทาทองซึ่งปกติเนี่ย
ผมรู้จักท่านดีครับเป็นผู้หญิงอ่อนโยนน่ารักนะครับ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างหรือที่ท่านว่าเนี่ย
ผมไม่มีปัญหาครับ แต่ที่ผมต้องยืนลุกขึ้นมา
เนื่องจากว่า คำอภิปรายของเพื่อนสมาชิก ที่พูดถึงเนี่ย
มันตีความคนที่ได้รับฟังเนี่ยก็สามารถเข้าใจไปในทางลบได้นะครับ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง จริงนะครับ
ผมก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้แล้วถ้าเราปล่อยตรงนี้ไปเนี่ย
ผมว่าหลายฝ่ายก็คงจะเสียหายอย่างที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้ประท้วงไปนะครับ
จึงขออนุญาตกลับเรียนผ่านท่านประธานครับก็เข้าประเด็นเรื่องจัดซื้อจัดจ้างเลยนะครับ

ครับก็ผมก็ได้แนะนำคุณชนกไปแล้วนะครับ
เมื่อมันมีในยัตติเกี่ยวกับเรื่องความประพฤติเสื่อมเสียทางศิลธรรมอันดี
ก็เป็น เรื่องในญัตติก็สามารถที่จะ อภิปรายได้แต่ให้คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ฉะนั้นผมว่าคุณชนกเอาแค่สรุปว่า
ใช้สิทธิ์พัดพิงหน่อยครับท่านประธาน ท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมผมผมวินิจฉัยก่อนครับ
ผมว่าคุณชนกพูดถึงว่ามันมีพฤติกรรมอย่างนี้แหละของท่านรัฐมนตรี
แต่ว่าไม่ต้องไปลงในรายละเอียดถึงบุคคลอื่นนะครับ
แล้วก็แล้วก็สรุปสั้นอย่างนี้ผมคิดว่าท่านสมาชิกก็คงจะพอเข้าใจแล้ว
เพราะท่านชนกก็ได้พูดมาเยอะแล้วนะครับ

คือเมื่อสักครู่ก็เกิดความเสียหายขึ้นนะครับ
ในเรื่องที่ว่าผมลุกขึ้นพูดเมื่อสักครู่เนี่ย

เรื่องจริยธรรมประเภทนี้เนี่ย
มันเป็นคุณสมบัติข้อหนึ่งของการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับ
ก็เป็นสิทธิ์อันชอบที่คุณชนกจะพูดได้นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าท่านคุณชนกจะพูดต่อผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับเพราะว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรมที่จะพูดตามญัตติและอยู่ในกรอบของเรื่องที่เราอภิปรายผมพยายามหาทางออกให้ต่างหากที่บอกว่าถ้าในเมื่อเรารับทราบกันแล้วแล้วเราก็ยอมรับกันแล้วเนี่ย
มันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับ คุณชนกก็จะได้เดินต่อแล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบที่ท่านประธานกลัวนั่นแหละนะครับ
ก็ท่านประธานวินิจฉัยตามเมื่อสักครู่ก็ได้ครับ

ผมก็ได้วินิจฉัยให้ให้มันตรง ให้มันเป็นกลางที่สุดตรงที่สุด
คำนึงถึงหลายหลาย หลายๆด้านผลกระทบจากหลายๆด้าน
แต่ถ้าคุณชนกจะไปลงในรายละเอียดถึงครอบครัว

ผมจะไม่อนุญาตให้ให้อภิปรายนะครับ
ฉะนั้นผมเชิญคุณชนกอภิปรายนะครับ
แค่สรุปว่ามันมีพฤติกรรมอย่างนี้เกิดขึ้น
ก็น่าจะเป็นที่เข้าใจได้
ท่านมณพรประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันประท้วงท่านประธานตามข้อที่เก้าค่ะ
เรื่องของการที่ท่านประธานได้ทำหน้าที่ ในการควบคุมรักษาความสงบเรียบร้อย
ในห้องประชุมค่ะเพราะว่ายัตตินี้เป็นยติของการ
ไม่ไว้วางใจสิ่งหนึ่งที่คุณชนกได้อภิปราย
ของผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและอย่างน้อยผู้หญิงคนหนึ่ง
ลุกขึ้นมาอภิปรายอย่างนี้ก็เพื่อจะไม่ต้องเป็นแบบอย่าง
ในพฤติกรรมที่ผู้ชายปฏิบัติตัวอย่างนี้แล้วก็จะได้ประกาศให้
คนทั้งสภาแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยว่าท่านนายกประยุทธ์จันโอชา
ได้สัญหาคนที่มีคนที่มาปฏิบัติหน้าที่ด้วยแบบนี้
เป็นความไม่เหมาะสมของการดำรงตำแหน่งค่ะท่านประธาน
ครับก็ เรียนคุณมณพรนะครับว่าผมก็ได้พยายาม
พยายามหาทางออกพยายามวินิจฉัย ใช่ครับมีสิทธิ์ที่จะพูดได้
แต่เราต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเพราะการพูดเรื่องนี้มัน
มันค่อนข้างจะ อ่อนไหวมันค่อนข้างที่จะหวั่นไหว
ค่อนข้างที่จะเปราะบางมาก ฉะนั้นเอาตามที่ผมแนะนำ
ดีไหมครับมันจะได้มีทางออกฝ่าย ทางโน้นก็จะดีค่ะท่าน ประธาน
ไม่ไม่ต้องประท้วงกันต่อไปว่ามันมีพฤติกรรมอย่างนี้แหละ
ตามยติที่เขียนเอามามันก็มีอยู่ในพฤติในในยติอยู่แล้ว
นะครับแต่ว่าขอร้องว่าหนึ่งอย่าลงในรายละเอียด
แล้วก็ถ้ามีคลิปมีอะไรขอร้องครับอย่าเอามาเปิดเลยนะครับ
รูปภาพก็ขอให้งดนะครับ ประธานขอให้งดคือผมขอนะครับ
มันไม่มันไม่ได้อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างหรอกครับแต่ว่าเราให้การประชุมนี้มันเดินไปได้นะครับ
ให้ทุกคนมีมีความสุขมีความพอใจจากการอภิปรายเชิญคุณชนกได้ได้อภิปรายครับ
ดิฉันรับทราบและก็ขออนุญาตนะคะเพราะถ้าในการอภิปรายทั้งข้อความภาพที่แสดงออกตามสื่อในตอนนี้
ดิฉันขอรับผิดชอบทางกฎหมายทุกอย่างค่ะดิฉันขออภิปรายต่อนะคะ
นี่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะท่าน ดิฉันต้องการให้เพื่อนสมาชิกพร้อมพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ฟังอยู่ขนาดนี้
ได้ใช้ข้อมูลของดิฉันนั้นในการตัดสินใจว่ารัฐมนตรีชัยวุฒิสมควรที่จะได้รับการไว้วางใจหรือไม่ค่ะ
จากข้อมูลที่ที่ฉันได้เตรียมมานะคะขอภาพประกอบด้วยนะคะจะจบแล้วค่ะท่านประธานค่ะ

ต่อมาค่ะ ต่อมาค่ะเมื่อท่านเป็นรัฐมนตรีแล้วพฤติ
คุณชนกครับเดี๋ยว มีท่านสมาชิกประท้วงเชิญครับ
ค่ะท่านประธานคะดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐนะคะ ดิฉันประท้วงท่านประธานผ่านไปยังท่าน
ผู้กำลังอภิปรายนะคะ ถ้าท่านประธานยังไม่ได้ตรวจสอบในส่วนของภาพและคลิปนะคะ
ดิฉันขอให้ท่านประธานเนี่ยห้ามเอาขึ้นตอนนี้นะคะ
ท่านควรจะตรวจสอบก่อนเพราะผลกระทบถึงแม้ว่าผู้อภิปรายจะบอกว่ารับผิดชอบในทางกฎหมายทั้งหมด
แต่ถามว่าผลการกระทำที่ท่านจะทำในวันนี้กับครอบครัวนะคะของท่านรัฐมนตรี
บุตรของรัฐมนตรีที่เกิดขึ้นที่มันจะกลายเป็นตราบาปกับเด็กๆ
กับกับภรรยาเขา ถามว่าเขาได้เขาอนุญาตให้ท่านมาเปิดเผยในในที่แห่งนี้หรือไม่
ท่านขึ้นจอ ท่านสอสอนะคะในสภาแห่งนี้ที่เป็นภรรยาเนี่ย
ท่านได้รับมอบหมายมาแล้วเหรอท่านได้รับการอนุญาตมาแล้วเหรอ
ท่านถึงได้ทำแบบนี้เพราะว่าท่านน่ะ ถ้าเกิดว่าดิฉันยิ่งยิ่งเจ็บท่านประธานคะ ดิฉันกำลัง ประท้วงผู้ อภิปรายค่ะ
พอแล้วครับผมผมพอเข้าใจแล้วครับผมประธาน ดิฉันยังพูดไม่จบ ปลายท่านจะรู้ได้ ไงคะเพราะ
ณะนี้ยังไม่มีการอภิปรายเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
คือผมขออนุญาตท่านผู้ประท้วงครับว่า ผมได้วินิจฉัยแล้ว
ผมก็ได้แนะนำคุณ คุณชนกแล้วนะครับ
ท่านประธาน ค่ะดิฉันประท้วงท่านประธานนะคะใช่ไหมคุณคุณชนก
คุณชนกยังยังไม่ได้อภิปรายต่อเลยนะครับฉะนั้นผมว่าเราฟัง
คุณชนกอภิปรายต่อว่าจะออกมาในลักษณะไหน
ถ้าสมมุติว่าคุณ ชนกยัง เอายังเอารูปภาพที่มีครอบครัวของท่านดิฉันดิฉันดิฉันประท้วงท่านประธาน ค่ะท่านประธานครับ สุภชัยใจสมุทรครับ
ขึ้นมาโชว์นะครับ ยังพูดถึงบุคคลที่สามอยู่ ท่านประธานครับ
ผมก็จะไม่อนุญาตให้คุณชนกได้อภิปรายต่อนะ ท่านประธานครับ
ขออนุญาตครับ ประท้วงท่านประธานครับ ครับผม
ผมเข้าใจว่าในที่ประชุมแห่งนี้ท่านประธานครับ เอ่อ
ผมสุประชัยใจสมุทรครับภูมิใจไทย
ผมขอประท้วงท่านประธาน ตามข้อบังคับ ข้อเก้านะครับ
คือผมคิดว่า ถึงนาทีนี้เนี่ย ทั้งสภานี้ทราบแล้วว่าเรากำลัง
อภิปรายท่านผู้อภิปรายอภิปรายเรื่องอะไร
เพราะฉะนั้นผมจึงขอให้ท่านประธานได้ใช้ข้อบังคับข้อเจ็ดสิบ
คือถ้าท่านประธานเห็นว่าผู้ใดได้อภิปรายพอสมควรแล้ว
ประธานจะให้ผู้นั้นหยุดอภิปรายก็ได้เพราะฉะนั้นท่านโปรดใช้ข้อข้อ
นี้ครับข้อเจ็ดสิบขอให้ท่านหยุดอภิปรายเลยครับ
ขอบพระคุณครับ ท่านสุภาชัยครับผม ผมเองก็คิดอยู่แล้วล่ะครับ
ว่าถ้าสมมุติว่าผมได้ห้ามปรามได้ตักเตือนคุณชนกแล้ว
แต่คุณชนกยังฝ่าฝืนผมก็ต้องขอให้ท่านยุติการอภิปราย
นี่ต้องดำเนินการต่อไปแต่ตอนนี้นี่ ผมได้ตักเตือนแล้ว
คุณชนกก็กำลังรับทราบแล้วใช่ไหมครับแล้วก็จะอภิปรายต่อ
งั้นเชิญท่านชนกอภิปรายต่อกันครับแต่ข้อขอให้ระมัดระวังนะครับ
แห่งนี้ดิฉันขอรับผิดชอบทางกฎหมายทุกประการค่ะดิฉันขอท่านประธาน ครับผมประท้วงท่าน ประธานครับ

ท่านสุประชัยครับผมวินิจฉัยแล้วนะครับ
ผมได้วินิจฉัยแล้วครับมันยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับ

ผมเข้าใจครับ ผมพูดครึ่งนาที
จริงที่ท่านกำลังวินิจฉัยก็คือบอกว่า
ถ้าห้ามแล้วเขาดื้อ ดื้อแล้วถึงจะสั่งผมเสนอท่านให้ใช้ข้อเจ็ดสิบคือก็พูดมาพอสมควรแล้ว ฟังรู้เรื่องแล้วว่าเรื่องนี้ท่านชัยวัฒน์ท่าน
ท่านท่านรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็ท่านชัยวุฒิเนี่ย
แล้วก็ท่านครอบครัวท่านเนี่ยมันมีเรื่องอะไรกันอยู่
เราเข้าใจเรื่องเดียวกันแล้วพอแล้วก็ให้ยุติเลยครับ
ท่านไม่ต้องรอว่าดื้อกับท่านประธานอีกหรือเปล่า
ไม่ต้องนะฮะถ้าดื้อตรงนั้นถ้าดื้อแล้วให้ถอนให้ถอน

ผมผมผมได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับครับผม
ครับผมก็ผมผมก็ได้เรียน ต่อท่านประธานจบ แล้วครับ เชิญเชิญคุณชนกครับ

ขอบพระคุณค่ะท่านประธานดิฉันยังอยู่คงอยู่ในญัตติอภิปราย
แบบลงมตินะคะแบบไว้วางใจนะคะ
ค่ะแบบต้องลงมติซึ่งมันเป็นข้อมูล
ที่เพื่อนสมาชิกนะคะจะต้องใช้ในการตัดสินใจค่ะ
ว่าจะต้องไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิหรือไม่นะคะ
ซึ่งตราบาปที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวอ้างนั้น

ดิฉันก็เป็นหัวอกแม่ดิฉันก็เป็นภรรยา
และที่ฉันเองก็เป็นเพื่อนของภรรยาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิเช่นกันค่ะ

จากพฤติกรรมทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวมาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิพออยู่ในตำแหน่งแล้วมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปค่ะเชิดหน้าชูตาหญิงอื่นเยี่ยงและเหนือกว่าภรรยาตัวเอง
ทำร้ายจิตใจภรรยาตัวเองอย่างแสนสาหัส
ได้มีการ หย่า ร้างกับภรรยา ท่านประธานคะ
คุณ คุณชนกครับ
ผม ผมขอร้องนะครับว่า
ผมจะไม่ให้คุณชนกอภิปรายเรื่องนี้ต่อแล้วนะครับ
ท่าน ประธานครับ ผมประท้วง ท่านประธานตามข้อเก้าครับ เพราะว่ามันมีผลกระทบ
นี่แหละผมกำลังควบคุมอยู่นะครับตามข้อเก้าแหละครับ
ท่านประธานปล่อยให้เพื่อนสมาชิกจากอีกฝากฝั่งหนึ่งมาขัดจังหวะการอภิปราย
ถ้าไม่ประท้วงกันเป็นล่ำเป็นสรรเนี่ยจบการอภิปรายไปนานแล้ว
เนื้อหาเราก็รู้กันอยู่ว่าสถานการณ์มันเกิด

ไม่ไว้วางใจท่านประธานจะใช้วิธีอย่างนี้มาปิดปากฝ่ายค้านเหรอครับ ไม่ได้ยิน ไม่ได้ปิดปาก

ผมได้ให้คุณชนกได้อภิปรายมาพอสมควรแล้ว นะครับและเปิดโอกาสให้คุณชนกได้พูดถึง
เพราะเรื่องนี้มันมีผลกระทบกับหลายหลายฝ่ายกับบุคคลข้างเคียงกับบุคคลที่สาม
กับครอบครัวของท่าน ไม่ถึงเฉพาะภรรยาของท่านเป็นถึงลูกท่านด้วยนะครับ
เดี๋ยวท่านท่านจุลพันธ์ฟังประธานวินิจฉัยก่อนนะครับ ผมได้ได้เตือนคุณชนก
ได้เตือนคุณชนกไปหลายครั้งฉะนั้นนี่ถ้าหากคุณชนกยังอภิปรายในรูปแบบเดิม
ผมได้ปล่อยให้พิปรายไปแล้วนะครับก็ขึ้นมาในรูปแบบเดิมอีก
ฉะนั้นผมจึงขอให้คุณชนก ยุติการพิปรายในประเด็นนี้
แต่ถ้าคุณชนกจะอภิปรายประเด็นอื่นผมก็ยังอนุญาตครับ
ถ้าประเด็นเรื่องครอบครัวของท่าน จุลพันธ์นั้นผมจะไม่อนุญาตนะครับ
เพราะมันจะมีผลกระทบถึงถึงครอบครัวของท่านนะครับ
คุณชนกจะอภิปรายประเด็นอื่นไหมครับ ถ้าจะอภิปรายประเด็นอื่น
ผมจะอนุญาตให้ท่านอภิปรายต่อครับ
ดิฉันมีประเด็นขอเพิ่มอีกแค่ประโยคสุดท้ายค่ะ
ดิฉันอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิในคุณสมบัติตามประมวลจริยธรรม
ตามญัตตินะคะที่ดิฉันได้ยื่นไปแล้วว่าดิฉันไม่อาจไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิได้
เพราะทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงไม่มีคุณสมบัติในการที่จะเป็นรัฐมนตรีค่ะ
เพราะว่า มีพฤติกรรมที่ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี
และวัฒนธรรมอันดีงามรวมทั้งรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทย
จนดิฉันอดสงสัยไม่ได้ค่ะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานี่เอื้อประโยชน์ในกระทรวงในกระทรวงที่ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิบริหารประเทศหรือไม่
และที่ฉันไม่อาจจะไว้วางใจให้รัฐมนตรีชัยวุฒิบริหารประเทศต่อไปค่ะ
ส่าห์เรียนวิชาหาเงินทองก็เพราะของสิ่งเดียวมันเกี่ยวกวน

ก็ ท่าน สมาชิกทั้งสองท่านก็ได้อภิปรายท่านรัฐมนตรีชัยวุฒินะครับ
จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ